พาคุณผู้ชมไปที่จันทบุรีค่ะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้ง
ก็ไปพบศพผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นทุเรียน
คืออยู่ในสวนนะคะครับแล้วก็ในมือข้างนึงเนี่ย
ยังกำไอ้ที่ฉีดพ่นเหมือนกับยาฆ่าแมลงอยู่เลยอะ อืม
ปรากฏว่ามันมีภาพภาพหนึ่งที่คนเห็นแล้วโอ้โห
สะเทือนใจสุนัขของผู้ตายนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปไหนเนี่ยค่ะ

นั่งเฝ้าอยู่แบบนี้อยู่ใกล้ใกล้ศพแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะ

นี่ค่ะคือช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสภ.ท่าใหม่
แพทย์เวรโรงพยาบาลพระปกเกล้ากู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี
ก็ไปที่สวนทุเรียนนะคะพบศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่
แล้วก็เนี่ยค่ะสุนัขพันธ์ปอมเมเรเนียนเพศเมียสีน้ำตาลอายุเจ็ดปี

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายบุญมั่นเอ็มศรีอายุห้าสิบนะคะ

สุนัขตัวนี้เนี่ยนายบุญมั่นเลี้ยงมาตั้งแต่มันตัวเล็กๆรักกันมากผูกพันกันมากแล้วเนี่ยนั่งเฝ้า
ใกล้กันกับศพของผู้เสียชีวิตนะคะมีไม้ที่ใช้ต่อกับสายพ่นยาฆ่าแมลงวางอยู่
ร่างกายไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวจุธารัฐอายุสามสิบแปดบอกว่า
สามีออกมาพ่นยาตอนเก้าโมงมาคนเดียวทุกๆวันก็ทำแบบนี้เธออยู่บ้านไม่ได้ออกมาด้วย
แต่ว่าตอนสามีออกไปตอนเช้าเนี่ยบอกว่าเออเดี๋ยวบ่ายมาเจอกันนะไปซื้อของที่ตลาดด้วยกัน
บ่ายโมงกว่าสามีก็ไม่กลับบ่ายสองสามีก็ยังไม่กลับ
ทีนี้ก็เลยเดินออกไปหาสามีปรากฏว่าเห็นสามีเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นทุเรียน
แล้วมือเนี่ยกำไม้พ่นยาฆ่าแมลงเอาไว้แน่นเลย
ที่ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงไม้ไปอยู่ข้างแล้วภรรยาบอกว่าเป็นคนดึงออกเองนี่แหละ
ภรรยาพบศพคนแรกแล้วก็ดึงออกจากมือสามี
ทีนี้ค่ะตรวจสอบแล้วไม่ได้เป็นโควิดสิบเก้านะคะ
ก็เลยคาดว่าไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับสารเคมีที่เป็นยาฆ่าแมลงที่ใช้ในสวนหรือเปล่า
แต่เจ้าสุนัขตัวนี้นี่โอ้โหมันซื่อสัตว์จริงนะ
สัตว์มากค่ะเฝ้าอยู่ตลอดเลย